คุณดู ปกติข้าวซอยมันจะไม่ได้มาแบบนี้
แต่ข้าวซอยที่นี่คือโอ้โหอะไรเนี่ย
อลังการนะอลังการมากที่บอกว่าไม่ธรรมดาก็คือ
มันเป็นเมนูที่ผสมผสานระหว่างอาหารเหนือกับอาหารสไตล์ยุโรป

โอ้โห ผมก็เก่งบ้างไม่เก่งบ้าง ทาง
ร้านเนี่ยเขาจะนำข้าวซอยมาดัดแปลงเป็นข้าวซอยเมนูต่างนะคะ
มีข้าวซอยผัดมีข้าวซอยชาบู
ข้าวซอยผัดกุ้งแม่น้ำเผาไส้ยักษ์
แล้วก็ที่เป็นจุดขายของเขาเมื่อกี้เห็นเป็นหม้อคือ
ข้าวซอยหม้อไฟชาบูซีฟู้ด
โอ้โหน่ากินมากหรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งเมนูทานเล่นอย่างป่อเปี๊ยะ

เฮ้ยมันเป็นเมนูแบบฟิวชั่นน่ะ
จริงใช่ค่ะและที่นี่คือร้านอาหารสุกแต๊ซีฟู้ดนะคะ
เป็นร้านจำหน่ายอาหารทะเลแบบสดในอำเภอเมืองพยาวนะคะ
คือทางร้านเนี่ยเขาจะนำอาหารเหนือก็คือข้าวซอยเนี่ย

แล้วก็ปรับแต่งให้มันเข้ากับยุคสมัยเพิ่มมากขึ้นนั่นเองเนาะ
ราคาเริ่มต้นข้าวซอยสูตรธรรมดาโบราณเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทแบบนี้นะ
และข้าวซอยหม้อไฟหรือชาบูชุดละ สามร้อยสี่สิบเก้า บาท
และแน่นอนว่าวันนี้ทางร้านเขามีโปรโมชั่นดีๆมาฝากแฟนๆตลอดข่าวด้วยจ้า
มีโปรดีๆมาฝาก เพียงแค่คุณบอกว่าคุณรู้จักร้านเราใน
อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะนะคะ
วันเดียวนะครับ มาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ บอกเลยว่าโปรโมชั่นคุ้มค่าจริงๆ
คือร้านนี้เขาขายข้าวซอย

แต่เข้าซอยหรือว่าเข้าลึก

คุณยายนกครกใหญ่

หยอกล้อสนุกสนานกับพวกเราไปด้วย

ไปอุดหนุนก็ได้สุกแต๊ซีฟู้ดที่จังหวัดพยาว

และบอกด้วยว่าดูจากรายการตลอดข่าวจ้า